คุณผู้ชมฮะมาดูเหตุระทึกที่เกิดขึ้นตั้งแต่หัวค่ำเมื่อคืนนี้นะฮะ
เพราะว่าวัดแห่งหนึ่งก็เดินทางไปร่วมในประเพณีลากพระ
ตักบาทเทโวของสงขลาเป็นประเพณีใหญ่แล้วครับ
ปรากฏว่าก็เอาเรือลากพระไปประกวด
เมื่อคืนนี้ลมกระโชกแรงลมพัดแรงจนเรือล่มเรือคว่ำ
คุณผู้ชม ห้า ชีวิตเชื่อไหมครับ ลอยคออยู่ในทะเลสาบสงขลา สิบ ชั่วโมง
จนกระทั่งเช้านี้สามารถช่วยขึ้นมาได้
คุณดูสิญาติของทั้งห้าคนนะโผล่เข้ากอดเลย
และไอ้สิบชั่วโมงนั้นน่ะหัวใจของครอบครัวเนี่ยมันจะเป็นยังไงเพราะยังหาไม่เจอ
ใช่ฮะจนกระทั่งเช้าวันนี้ไปหากันเจอมีพระรูปนี้ด้วยรอดชีวิตมา
มีเด็กชายวัยสิบเอ็ดเด็กหญิงวัยสิบสามรอดชีวิตมาหมดนะคุณ

นี่ฮะเป็นเหตุการณ์ที่ริมหาดแสนสุขลำปำอำเภอเมืองจังหวัดพัทลุงนะครับ
ญาติญาติและชาวบ้านต่างดีใจเลยเพราะว่าเจ้าหน้าที่สามารถช่วยเหลือห้าชีวิต
ที่นั่งมากับเรือพระของวัดยางงามตำบลลำปำอำเภอเมืองจังหวัดพัทลุง
ขึ้นมาจากน้ำได้สำเร็จครับ
คือหลังจากที่ทางพระแล้วก็ญาติโยมไปร่วมประกวดเรือพระชิงถ้วยพระราชทาน
ในงานประเพณีลากพระนะฮะในพื้นที่อำเภอระโนธจังหวัดสงขลานะฮะ
ซึ่งเมื่อวานเขาจัดงานประเพณีลากพระตักบาทเทโว
สืบสารมรดกทางวัฒนธรรมประเพณีของจังหวัดสงขลาเขาใช่ไหมฮะ
ก็จะมีเรือพระไปร่วมประกวดกันมากมายนะครับ
ก็ถือว่าเป็นประเพณีใหญ่ในงานบุญวันออกพรรษานะครับ
ตอนช่วงค่ำของวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคมคือเมื่อคืนนี้เนี่ยประมาณสักทุ่มครึ่ง
เรือลำนี้ก็เดินทางกลับพัทธลุงด้วยผ่านทางทะเลสาบสงขลาคุณ
ปรากฏว่าถูกคลื่นซัดเรือล่มกลางทะเลสาบสงขลาเลย
ห้า ชีวิตลอยคออยู่กลางทะเลสาบนานร่วม สิบ ชั่วโมงนะครับ
พระอภิวุฒิชูบัวขาวถ้าอายุสี่สิบหกปีเป็นพระวัดยางงาม
ท่านเปิดเผยแบบนี้ครับบนเรือเนี่ยมี ท่านก็คือพระอภิวุฒิ
แล้วก็ยังมีโยมนะฮะก็คือนายธนงศักดิ์ขวัญอ่อนอายุ สี่สิบแปด ปี
นายอัศนพงศ์หนูกลับอายุ ยี่สิบหก ปี
พร้อมด้วยเด็กชายวัยสิบเอ็ดแล้วก็เด็กหญิงวัยสิบสามรวมห้าคน
ขณะเดินทางกลับอย่างที่บอกประมาณทุ่มครึ่งหัวค่ำอยู่นะครับ
เดินทางอยู่ที่ทะเลสาบสงขลาลมกระโชกแรงฝนตกลงมาอย่างหนักครับ
ก่อนเรือจะถูกคลื่นซัดจนคว่ำทั้งห้าชีวิตพยายามเอาตัวรอดคุณ
ก็ลอยคอคว้างกันอยู่ตรงนั้นพยายามช่วยเหลือกัน
เกาะแกนเรือที่มันคว่ำอยู่ยังไม่จมคือเรือยังไม่จมก็เกาะไว้อยู่แบบนั้น
กลางทะเลสาบลอยคออย่างมีความหวังนะ
ส่วนโทรศัพท์จมน้ำศูนย์หายทั้งหมดก็เลยขาดการติดต่อ
ไม่สามารถขอใครช่วยเหลือได้นะครับ
หลังขึ้นลมสงบก็ต้องลอยคอกันจนเช้าคุณรวมสิบชั่วโมงฮะ
ปฏิบัติการของเจ้าหน้าที่คือจริงค้นหาตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะคุณนะ
ออกเรือค้นหากันแต่ว่าทั้งมืดทั้งลมแรงทัศนวิสัยมองเห็นไม่ดี
ก็เลยไม่สามารถที่จะเจอเรือลำนี้กับพระแล้วก็โยมที่ตกน้ำตกท่าไปได้ฮะ
กระทั่งตอนเช้าคุณชาวบ้านที่ลงไปค้นหาไปพบครับ
และสามารถช่วยเหลือนำกลับมาที่ฝั่งหาดแสนสุขลำปำได้อย่างปลอดภัยทั้งห้าชีวิตนะฮะ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยเองนะบอกจริงได้รับแจ้งตั้งแต่เมื่อคืนนะ
ไม่ได้นิ่งนอนใจเลยคุณออกค้นหาลงทะเลสาบสงขลาไป
แต่อย่างที่บอกทั้งมืดทั้งลมแรงทัศนวิสัยมองเห็นไม่ดี
ต้องแยกทีมกันค้นหาหาเท่าไหร่หาไม่เจอ
จนกระทั่งตอนเช้ามีชาวบ้านไปเจอเนี่ยนะครับ
ก็นำทั้งห้าคนส่งโรงพยาบาลพัทธลุงเพื่อตรวจสอบเช็คร่างกายเพิ่มเติมต่อไปนะครับ
มกลางความดีใจของญาติพี่น้องชาวบ้านในพื้นที่
และเจ้าหน้าที่ที่ร่วมกันค้นหาถือว่าเป็นปาฏิหาริย์เหมือนกันนะคุณนะ
ถือว่าทุกคนทั้งห้าปลอดภัยดีนะคะ